ต่อกันที่นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยความพร้อมของการสนับสนุนนักกีฬาไทย
แข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว สองพันสิบแปด ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่เกาหลีใต้ค่ะ
ซึ่งก็รวมไปถึงการแข่งขันสกีแล้วก็สโนว์บอร์ดชิงแชมป์ประเทศไทยที่ญี่ปุ่นนะคะวันที่ ที่ ญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมค่ะ
โดยกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว สองพันสิบแปด ครั้งนี้นะคะ นักกีฬาไทยก็แข่งขันทั้งหมด สี่ คนด้วยกันค่ะ
ก็มีสกีครอสคันที่ชายและก็หญิงนะคะ รวมถึงสกีอัลพายชายและหญิง
ก็ตั้งเป้าจะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดเพื่อรักษาอันดับโลกให้ได้ค่ะ